ที่บริษัทฟอรอลเมนูแฟคเจอริ่งกรุ๊ปนะฮะ
เพราะว่าท่านผู้ว่ากอทมเนี่ยตอนนี้ออกมาจากที่ประชุมที่ไปวางแผนสั่งการนะครับ
เดี๋ยวจะได้ไปดูกันว่านี่ท่านผู้ว่ากำลังให้สัมภาษณ์อะไรอยู่นะฮะ

มันพอ คือแอลกอฮอล์เนี่ย ไหม้ไฟได้เร็ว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
ขวามือนี่เองร้อยกว่าถัง มัน มันไม่คือเสี่ยงเพราะว่ามันตรงนั้นเนี่ยเรามีมีการหล่อน้ำเลี้ยงน้ำมันจะมีพนักงานเฝ้าอยู่ตลอดไฟมันดับหมดแล้วครับตรงนั้นข้างนอกเนี่ย มันมันมันเป็นโซนที่ ไม่อันตรายแล้ว ไม่ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ ถ้ามีปัญหาเรา

ไม่ปล่อยวางนะครับเราต้องแก้ปัญหาให้มัน

ก็เป็นการ ว่าไหมคะจะเจาะท่านผู้ว่าไหมเจาะท่านผู้ว่าการนิคมไหม ให้สัญญาณด้วยนะ
ค่ะคุณภาคภูมิคุณเขมสอนค่ะ

หลังจากที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

ว่าตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะคะ
ได้มีการควบคุมเพลิงไว้หมดแล้วนะคะ
เหลือเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะที่ยังจะต้องทำการควบคุมเพลิงค่ะ
ด้านหลังนี้นะคะทางท่านผู้ว่าก็จะ ไปตรวจ ดูความเรียบร้อยต่อนะคะ
แต่ก็มีการแจ้งนะคะว่าการควบคุมเพลิงในเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะคะ
เนื่องจากว่าอยู่ในเขต อุตสาหกรรมนะคะมีการ แจ้งสัญญาณเตือนพนักงานได้รวดเร็วนะคะ
พนักงานก็มีการ ออกมาจากโรงงานได้ทันทำให้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ค่ะ
ครับครับครับ มาตรการในการที่จะดูแล ถ้าไม่งั้นอะ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรา

เงินลงทุนเขาร้อยห้าสิบกว่าล้านนะครับมีคนงานอยู่สองร้อยกว่าคน
ซึ่งก็ถือเป็นโรงงานที่ไม่ได้ใหญ่มากเป็นโรงงานระดับกลางนะครับ
แต่พอเกิดเหตุอย่างนี้เราก็จะเห็นประสิทธิภาพในการทำงาน
ว่าเออพอมันเป็นวัตถุไวไฟหรืออะไรต่างเนี่ยมันการดับการอะไรต่างของอุปกรณ์ของเรา
มันก็ยังไม่พร้อมเพียงพอขนาดนั้นนะครับคือเนื่องจากว่าเมื่อวานมันเกิดเหตุที่โรงงานมิงตี้
เราก็เอาโฟมที่มันต้องใช้ในการดับสารเคมีไปช่วยดับที่โรงงานหมิงตี้
พอวันนี้เกิดเหตุที่ตรงนี้ซึ่งในคลังเก็บของเขาเนี่ยมันมีวัตถุไวไฟ
มีแอลกอฮอลมีอะไรต่างเนี่ยซึ่งอันตรายมากมันดับด้วยน้ำไม่ได้
พอมันดับด้วยน้ำมันก็โหมขึ้นมาใหม่นะครับ มันมันไม่ได้ช่วยเพราะว่ามันเป็นมันเป็นพวกวัตถุไวไฟ
นะครับตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราเนี่ยใช้ โฟมหมดแล้วของนิคมเราก็ต้องไปขอโฟมจากโรงงานต่างๆที่ที่เขาสตอไว้
สำหรับฉุกเฉินของโรงงานเขาคราวนี้เรามองว่า เหตุการณ์ในลักษณะนี้มันเกิดขึ้นได้
นะครับแล้วก็เกิดอาจจะมีการเกิดบ่อยนะครับเราจะต้องมีมาตรการอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้
ในการดับสารเคมีที่อันตราย

โรงงานรอบเนี่ยประมาณสองร้อยลิตรนะครับ
คราวนี้คราวนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่า
อันนี้ เงินลงทุนอะไรต่างมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ที่บอกนะครับ
มันตั้งปีสามห้านะครับประมาณยี่สิบเก้าปี

ไปเป็นที่อื่นที่เม็ดเงินลงทุนมันสูงเป็นหัวใจของอุตสาหกรรมของประเทศตรงนั้นอาจจะลำบาก
เราต้องมีมาตรการที่ชัดเจนมากกว่านี้นะครับ
หลังนี้ก็คือก็ยังมีการฉีดเข้าไป ตรงโซนโซนตรงนี้มันเป็นมันเป็นจุดเอ่อตรงที่ส่วนสำคัญ ที่อ๋อคลังสินค้าใช่ไหม ใช่ครับตรงคลังสินค้าใช่ครับที่ที่ที่มันเป็นจุดเริ่มของไฟด้วยนะครับแล้วมันดับไม่ได้ นะครับคือเขาจะ หล่อไว้ ใช่ครับเขาจะหล่อไว้ ครับใช่ครับ ครับก็ก็คิดว่ายังไงไฟตรงนี้ไม่น่ามี ตรงนี้ คือจุด เริ่มต้น ต้นเพลิงเลยใช่ไหมคะ ก็ต้องมีการหล่อน้ำไว้
ปัญหาแล้วเพราะมันเหลือแค่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ไม่ ไม่ไม่น่าครับเพราะว่า มันมันเหลืออยู่ไม่เยอะแล้วนะครับ มีการหล่อหล่อไว้ตลอดนะครับเพราะว่ามันมีถังแอลกอฮอล์สองร้อยลิตรซึ่งมันขนไม่ได้ขนย้ายไม่ได้

ใช่ ที่ที่มันอยู่ด้านนอกรอบเนี่ยเราต้องพยายามกันมันออกมาจากไอ้จุดบริเวณที่เป็นไฟนะครับ
ตอนนี้ค่ะมีการระดมเพลิงนะคะจาก
ดมโฟมนะคะจากโรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่โดยรอบนะคะมาเพื่อที่จะควบคุมเพลิงค่ะ
ทั้งหมดก็คือบรรยากาศที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่โรงงานที่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนะคะ
ซึ่งมีความเคลื่อนไหวหรือว่ามีความคืบหน้าอะไรนะคะเราจะรายงานให้ทราบค่ะ
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากโรงงานที่นิคมอุตสาหกรรมค่ะ
ขอบคุณครับคุณสุริวัลครับก็ถ้าฟังจากทางผู้ว่ากทมหรือว่าผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้เหลือไฟอีกประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะไม่น่ามีปัญหาในการควบคุมเพลิงที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ก็คือนอกจากใช้โฟมในการดับไฟเนี่ยฉีดน้ำหล่อเลี้ยงพื้นที่สำคัญที่จะต้องเฝ้าระวัง
ก็คือจุดที่เป็นจุดเก็บถังแอลกอฮอลสองร้อยลิตรซึ่งมันขนย้ายไม่ได้นะฮะ
แต่ก็โชคดีที่วันนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่แจ้งเตือนพนักงานที่กำลังทำงานกันได้ทันก็เลยออกมาได้ทัน
ใช่ค่ะคือรอบอาคารด้านนอกจะมีถังแอลกอฮอลตั้งอยู่คือตั้งอยู่ด้านนอกนะคะ
ก็คือเป็นช่วงเวลาเลิกงานพอดีล่ะค่ะโรงงานนี้มีพนักงานประมาณสักร้อยกว่าคนได้นะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงด้วยก็เลยไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรเพราะว่าเขาเลิกงานพอดีไม่ได้มีใครอยู่ในโรงงาน
ตอนที่เราเห็นคุณนฤทธิไปถึงแล้วเอ๊ะคุณนฤทธิ์ทำไมดูตรงนี้มันน้อยจัง
คนละที่มันคนละมุมพี่เพราะว่ามันต้องมาระวังตรงด้านนี้ด้วย
นะฮะท่านผู้ชมครับ